กู้ชีพมั่งยืนได้แต่เปิดยืนไม่ได้
The early
เข้ามาในบ้าน ได้ไหมได้ไหมได้ไหมพี่ แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันพี่ ไม่เป็นไร
พี่แบ่งเงินด้วย ซ้ำนะพี่ยิงกดแล้วนะกดอีกรอบอีกรอบอีกรอบยิง ปั๊บไปแล้วรับต่อ